เหมือนผู้ชายคนนี้ ไปฟังบทเพลงแห่งการไม่อาบน้ำของเขาหน่อยค่ะ ค่ะ ครับ ห้องน้ำก็อยู่บ่ไกล แต่ทำไมเหมือนไปไม่ถึง

สามเมตรครึ่ง ทำไมไม่ไปสักที ตั้งใจตั้ง
เรากลัวแต่นั่งเล่นกีต้าร้องเพลงแล้วมันไปอาบกันที
อาบอีกหน อดสามา

มีแต่คนบ้าละที่อาบ ฉันไม่ใช่คนโง่ นี่ ก็มัวแต่นั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงเนี่ยไม่ไปอาบสัก ที เดี๋ยวนะ มีแต่ฉันนี่แหละที่ไม่อาบแล้ว
แล้วหน้าคุณไปโดนแป้งที่ไหนมา

บอกว่าแหมมีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่อาบ
นี่เราสามคนและคุณผู้ชมหลายท่านก็เป็นคนบ้าน

ต้องบอกแบบนี้ว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่ะ
บางทีเนี่ยคือเขาจะไม่นิยมใช้พวกเครื่องทำน้ำร้อนไง
เพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนอยู่แล้วถูกไหมคะ
เขาก็คือเหมือนแบบมันมีโอ่งมีที่เก็บน้ำไว้

ไอ้น้ำขันแรกนี่นะมันทำใจลำบากมาก ใช่ต้อง
กว่าจะยอมแบบราดมันลงไปได้
บางคนก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะไม่เข้าใกล้ห้องน้ำเลยดีกว่า

แล้วก็ฟรีสตัวเองไว้เข้าตู้ยงตู้เย็นอะไรก็ได้

แล้วก็เผยแพร่ในโลกโซเชียลคนก็ขำนะ

ผู้ชายคนนี้คือนายอัธพลแต้มเขียนนอกหรือว่าอาร์ตนะคะ
เป็นนักร้องนักแต่งเพลงชาวโคราช
เขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากสภาพอากาศที่มันหนาวเย็นลง
สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสในช่วงนี้
คืออย่างที่บอกว่าตามต่างจังหวัดส่วนใหญ่เขาก็ใช้ขันตักน้ำราด

หลายคนก็ทำใจกันอยู่นานสองนาน

ใครจะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำเพียงไม่กี่ขันกันเล่า
ก็เลยตัดสินใจเอาความพูดนี้แหละค่ะ
มาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็แต่งเพลงนี้เลย
เขาต้องการที่จะบอกว่าไม่เป็นไร
ไม่ต้องเขินอายไป เรา ก็ไม่อาบเหมือนกัน มีเราเป็น เพื่อน เออ
บางคนบอกอากาศเย็นอากาศหนาวเหงื่อมันไม่ออกไง